ขยับไปอีกเหตุการณ์หนึ่งครับเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งตายปริศนาใต้ต้นมะละกอครับ
เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะ

ผู้เคาะร้ายคือคุณภูลเกษมอายุสี่สิบหกปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหมู่บ้านขี้วัวตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามราชบุรี
สภาพศพก็คือคว่ำหน้าแต่พอพลิกศพขึ้นมาเนี่ย
มีบาดแผลบริเวณหน้ากับรอยถลอกที่แขนซ้ายหัวเข่าก็มีเลือดออกด้วย

เหตุการณ์นี้ตายใต้ต้นมะละกอมีลูกมะละกออยู่มีอุปกรณ์ในการสอยมะละกออยู่ด้วย
คุณวิสุทธิดวงจันทร์อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นลูกของคุณภูลเกษม
บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยแม่ออกไปนอกหมู่บ้านน่าจะไปไหนไม่แน่ใจ

เอาคราวนี้ตกใจแล้วเดินตามหาฮะตามหายังไงก็หาไม่เจอ
สุดท้ายแล้วมาเจอตอนห้าโมงเย็นสิบเจ็ดนาฬิกา
คุณแม่นอนตายอยู่ใต้ต้นมะละกอไม่ทราบสาเหตุเลย

ไม่ว่าจะเป็นหัวใจโรคหัวใจโรคปอดโรคเกี่ยวกับเรื่องของความดัน
แต่มีคนมาเฉลยเพิ่มเติมว่ามีความเป็นไปได้ไหม
หนึ่งคนก็คือสามีของผู้เคาะร้ายคือคุณสมคิต
สมคิดดวงจันทร์อายุห้าสิบเอ็ดปีบอกภรรยาเนี่ยชอบกินแกงมะละกอมาก
แล้วชอบเดินมาในป่าเนี่ยมาสอยมะละกอเป็นไปได้ไหม
ระหว่างที่ปีนคือมันไม้มันยาวไม่ถึง
ระหว่างที่ปีนขึ้นไปสอยมะละกอเนี่ยจะร่วงลงมา
เป็นลมล้มวูบจากบนต้นมะละกอแล้วล้มลงมาเอาหน้าลง
อาจจะเป็นแบบนี้เพราะสภาพศพเนี่ยก็คือหน้ามีบาดแผล
แขนซ้ายมีบาดแผลเข่าซ้ายเนี่ยมีบาดแผล

ตำรวจก็จะมีการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป
เหตุการณ์นี้อยู่ในท้องที่ของตำรวจภูทรเขาดินจังหวัดราชบุรีครับ ค่ะ